ก็ต่อกันที่เรื่องของศพและโรงศพหีบศพกันต่อ
เมื่อกี้ผมเข้าใจผิดไม่ได้เป็นของขวัญวันเกิด
แต่เป็นของขวัญให้กับงานทำบุญของร้านหีบศพ

คือเขามีเจ้าของเนี่ยร้านหีบศพเนี่ยนะฮะส่งมาให้รุ่นน้อง
ซึ่งเปิดร้านแบบนี้เหมือนกัน เออนะฮะของขวัญแบบนี้ก็มีนะครับ ครับ
โรงศพลายเทพนมฐานบัวสามชั้น
ที่เพิ่มความสวยงามด้วยการทาและพ่นด้วยผงทอง
ลงบนลายนูนสูงแล้วผูกด้วยโบสีแดงนี้นะครับ
ถูกลำเลียงไปยังร้านแสงดาวหีบศพนะครับ
ริมถนนบ้านหมอท่าเรือตะบนบางขโมด
อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีเมื่อวานนี้ครับ
นายอภิชาติอยู่เกรดเจ้าของร้านขายโรงศพในตลาดไทยปฐุมธานี
เอาโรงศพนี้มามอบให้เป็นของขวัญในงานทำบุญร้านแสงดาวหีบศพ
ซึ่งเป็นร้านของนายนัทวัฒน์แสงดาวเป็นนุ่มรุ่นน้อง
หวังจะให้นายณัฐวัฒน์เนี่ยเป็นสะพานบุญส่งมอบโลงศพให้กับผู้ไร้ญาติ
ส่วนการผูกโบสีแดงก็เพื่อให้ธุรกิจของรุ่นน้องนั้นเฮงรวยตลอดไป
แถมบอกอีกว่าใต้ฝาโลงศพเนี่ยนะมันมีเลขจะให้ลาบด้วยนะ
เพราะว่าเป็นสินค้าที่ที่ทางร้านนี่คือ ขายขายอยู่ประจำอยู่แล้ว แล้วก็น้องก็ขายอยู่ เพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ตรงกัน นะก็เลยทำบุญด้วยทำบุญลงศพ ไปในตัวนะฮะ วันนี้มีการผูกโบผูกอะไรไหม มูลค่ามาเท่าไหร่ครับโบตัวนี้ โอ้มูลค่าเหรอ ต้องใช้คำว่าประเมินประเมินค่าไม่ได้ดีกว่าเพราะ
อยู่ทุกอย่างอยู่ที่ใจ แต่ผูกโบแดงนี่คือคือจะได้เฮงๆไง
แล้ววันนี้มีเลขมีเลขใต้ฝาใช่ไหมครับ มีต้องลองต้องลองลุ้น
ด้านนายนัทวัฒน์เจ้าของร้านแสงดาวหีบศพเล่าบอกว่าจัดพิธีทำบุญเป็นประจำทุกปีนะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลและหวังจะอุทิศส่วนกุศลนะครับให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ซึ่งปีนี้ก็แปลกไปกว่าทุกปีนะครับเพราะได้รับของขวัญเป็นโรงศพผูกโบสีแดงด้วย
แล้วเมื่อทีมกู้ภัยช่วยกันเปิดฝาโลงออกมาครับก็มีคนที่มาร่วมงานมารุมเลย
มาขอดูเลขใต้ฝาโลงศพนะครับแล้วบางคนก็เอาโทรศัพท์ถ่ายรูปเอาไว้นะฮะ
ขณะที่มีคนตาดีบอกว่าเห็นเป็นเลขหนึ่งศูนย์แล้วก็นี่ฮะแล้วก็ศูนย์
คุณผู้ชมดูและตีความกันเอาเองนะครับอยู่ใต้ฝาโลงศพและจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้แน่นอนฮะ